ข้อถกเถียงของผู้ค้ากับลูกค้านะครับ

แต่ว่าแม่ค้าบอกคุณจ่ายแค่แบงค์ห้าร้อยมา
แล้วก็เถียงกันใหญ่เลยนะฮะ
สุดท้ายสาเหตุมันเกิดจากอะไร

ไม่มีหรอกไม่มีนี่ในนี้มันมีตังค์อยู่ในกระเป๋าในกระป๋องนี่แบงค์นี่แบงค์กระป๋อง พี่ยังไม่ได้
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายมาใหม่ดีๆกูก็ทอนให้นี่พูดกับกูอะไรอันนี้นี่นี่ดูนะ ดูนะถ่ายไว้
หนูก็ไม่น่าซื้อร้านพี่หรอกได้นะพี่
ตังค์ทอนมา ตังค์ทอนมา เออวางวาง

แล้วก็เขียนชี้แจงเขียนข้อความ
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำนะครับ
ภายในงานมรดกโลกที่อายุทยา
มาซื้อไก่ทอดเกาหลีที่ร้านดังกล่าวในราคา สามสิบบาท
แล้วก็ยืนยันว่าจ่ายด้วยเงินแบงค์พันธุ์
แต่แม่ค้าทอนเงินกลับมาให้เธอ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท
ทั้งที่จริงแล้วต้องทอนเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
ตัวลูกค้าเองก็เลยทวงถามว่าอีกห้าร้อยบาทไปไหนนะครับ
แต่ว่าทางแม่ค้าก็บอกว่าลูกค้าจ่ายด้วยแบงค์ห้าร้อยเท่านั้นเอง
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันอย่างในคลิปนี้ครับ
สุดท้ายนะแม่ค้ายอมคืนเงินแบงค์พันธุ์ให้
โดยให้เธอคืนไก่ทอดแล้วก็คืนเงินทอนทั้งหมด
แม่ค้าก็เลยแบบ ตัดใจเอาแบงค์พันธุ์ขึ้นไป

ก็เลยเอาสินค้าคืนมาด้วยเอาไก่ทอดคืนมานะฮะ
เงินทอนสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเอาคืนมาให้หมดเลยจบกันไปนะฮะ
เรื่องนี้เขาบอกว่าพิสูจน์ยากนะครับ
หากไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะฮะ
และมักจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่า
คืออย่างนี้คุณเขาบอกว่าถ้ามันไม่ได้ถ่ายเอาไว้
ก็ไม่รู้ว่าลูกค้ายื่นแบงค์อะไรให้
ถึงตอนนั้นนะฮะแม่ค้าก็อาจจะไม่รู้ว่า
หยิบแบงค์อะไรมาจากลูกค้าและอีกอย่างเนี่ย
เงินในอาจจะกระป๋องของแม่ค้านะ
อาจจะมีทั้งแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยอยู่ด้วย
ลูกค้าอาจจะเพิ่งไปกดทั้งแบงค์ห้าร้อยและแบงค์พันมาด้วย
ก็เลยยังไม่รู้นะคำตอบที่ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ย
ใครจ่ายแบงค์ไหนใครรับแบงค์ไหนใครทอนยังไงใช่
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยบอกว่าคุณเพิ่งกดเงินใช่ไหมลูกค้า
น่าจะมีสลิปใช่ไหมคะจากการกดเงินเนี่ย
เอามาเอามาเป็นหลักฐานได้ไหมว่าคุณกดแบงค์พันธุ์มาจริง
มันอาจจะออกมาเป็นแบงค์ร้อยหรือแบงค์ห้าร้อยก็ได้ไง
ใช่ค่ะนั่นสิคือหลักฐานมันจะไม่ชัดเจน
ไม่ชัดอีกยังไงดีล่ะพี่บุ๊ค
เขาก็ยืนยันทั้งสองฝ่ายเขายืนยันเองนะฮะ
ก็ว่ากันไปเรื่องนี้ถูกแชร์มาในคลิปนะครับ
คุณผู้ชมมาต่อกันที่กระแสแบงค์ร้อยที่ระลึกกันบ้าง
ที่หลายคนบอกว่าสับสนเหลือเกิน
เพราะแบงค์ร้อยที่ระลึกค่อนข้างจะคล้ายแบงค์พัน
ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับทำให้เกิดเป็นกระแสข่าวว่า
เอาแบงค์ร้อยไปจ่ายแม่ค้า
แม่ค้านึกว่าเป็นแบงค์พันธอนเงินมาให้เกินอีก
แต่ลูกค้าดีก็เอาเงินทอนคืนให้แม่ค้าซะนะฮะ
พ่อค้าโจ๊กตลาดโรงศรีบางวัวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับเรื่องราวสุดที่น่าเห็นใจ
หลังจากที่มีลูกค้าเข้ามาซื้อโจ๊กสองถุงราคาเจ็ดสิบบาท
ลูกค้าจ่ายเงินแบงค์ร้อยนะฮะเป็นร้อยบาทที่ระลึกนะครับเป็นแบงค์นี้
แต่พ่อค้าเข้าใจผิดมองไปมองมาอ้าวรีบหยิบรีบทอน
ก็นึกว่าเป็นแบงค์พันธุ์ก็เลยทอนเงินกลับไปให้จำนวนเก้าร้อยสามสิบบาท

ทอนแค่สามสิบบาท พอให้แบงค์ร้อยมาแต่พ่อค้านึกว่าให้แบงค์พันมานะครับ สามสิบบาท
พ่อค้าโจ๊กทอนไปแล้วทำไงล่ะคุณ
ทอนไปแล้วแล้วก็เพิ่งมาเห็นว่านี่คือแบงค์ร้อยที่ระลึกนี่นะ
แล้วขาดทุนไปตั้งเก้าร้อยกว่าบาทกว่าจะขายโจ๊กได้แต่ละถุง

พ่อค้าโจ๊กก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กขอให้ลูกค้าเนี่ย
นำเงินที่ผมเนี่ยทอนคุณเกินไปเนี่ย เอามาคืนหน่อยนะครับ
โดยระบุข้อความว่าคุณลูกค้าครับได้โปรดเอามาคืนครับ
อนตังไปผิดไม่เหลือกำไรเลยครับ

ต้นทุนอีก ต้นทุนอีก เออ
โจ๊กไปสองถุงผมทอนไปเก้าร้อยสามสิบบาท
ถ้าไม่เอามาคืนผมจะดูกล้องวงจรปิดนะครับ
ตอนแรกทำเสียงแข็งพอถัดมาอีกสามชั่วโมง
พ่อค้าโจ๊กเนี่ย โพสต์ใหม่อีกครั้งนะฮะ
บอกว่าถ้าคุณลูกค้าสงสารขอคืนนะครับ
ตื่นตีสองครึ่งลุกขึ้นมากวนโจ๊กให้คุณลูกค้าทาน
แต่วันนี้ผมไม่ได้กำไรเลยแต่ไม่คืนก็ไม่เป็นไรครับ
อย่าลืมกลับมากินโจ๊กผมอีกนะครับบอกแบบนี้
เสียตังค์ไม่ว่าแต่อย่าให้เสียลูกค้า

หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับ
มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นใจกับพ่อค้าโจ๊กเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็อยากให้ลูกค้าคนที่รับเงินทอนเกินไปนะฮะ
เอาเงินทอนมาคืนพ่อค้าเขาซะ
บางส่วนก็บอกว่าพ่อค้าโจ๊กเปิดกล้องดูเลย
เผื่อเป็นลูกค้าที่แบบว่าเรารู้จักจะได้ทวงถามกันได้

จะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็ไม่เสียลูกค้าด้วยนะฮะ